มาเรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติคลายร้อน
กันที่ย่านสุขุมวิทอร่อยเย็นชุ่มฉ่ำ

เมนูเส้นคลายร้อนแบบไทยที่ร้านต้นเครื่อง
ต่อด้วยฮิยาชิโซบะกับชิเซนฟูโซบะ

สัญชาติญี่ปุ่นที่ร้านแกรนราเมน
และเอาใจโอปป้าด้วยเนมยอน
เมนูเส้นเย็นๆสัญชาติเกาหลีที่ร้านยูเรกวา
พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ